แอร์รู้หรือเปล่าเราจะมาในสเต็ปไหน

แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวไปเลย สเต็ปไหนล่ะปุย
นี่ต้องบอกว่าสเต็ปวันนี้ที่นำมาฝากเนี่ยนะคะเรา
เลือกจังหวะ วอล วอล อะไรนะ ปากเป็นอะไรอะปุ้ย

คุณเสียเบลี่ยเวิร์ด
สวัสดีครับ สัปดาห์นี้อยู่กับผมครูอีฟทัชพลสุขดี
จะมีเอกลักษณ์ก็คือเวลาเต้นเราจะใช้ข้อเท้ากับข้อเข่านะครับ
สำหรับท่าแรกที่จะเริ่มเรียนกันในวันนี้นะครับ
เราจะเริ่มเรียนกันเลยนะครับ โดยที่จะเริ่มจากผู้หญิงก่อนนะครับ
ผู้หญิง มีหกเก้านะครับ

ซ้ายแยกข้างแล้วชิด

ผู้หญิงก้าวเท้าขวามาตรงๆนะครับ

เท้าสองแยกข้างเท้าสามลากมาชิดนะครับ

แยกแล้ว สาม เอามาชิดเหมือนเดิมนะครับ

ผู้ชายจะเริ่มเท้าขวาก่อนนะครับ
ก้าวที่สองแยกก้าวที่สามชิดนะครับ

ก้าวที่หนึ่งนะครับผู้หญิงถอยขวานะครับ
แล้วก็แยก แล้วก็ลากขามาชิดนะครับ
ของผู้หญิงก้าวเท้าซ้ายนะครับ พร้อมเริ่ม

ผู้ชายเริ่มเท้าซ้ายก่อนนะครับ
พร้อมเริ่ม หนึ่ง สอง สาม

ต่อไป สี่ ห้า หก ผู้ชายถอยขวานะ

เดี๋ยวจะมาดูท่าที่สามนะครับว่าเข้าคู่จะเป็นยังไง
พร้อมผู้ชายถอยผู้ชายก้าวซ้ายผู้หญิงถอยขวา

ครับสำหรับท่าที่สี่นะครับ

ผู้ชายเริ่มเท้าซ้ายเดินหน้านับหนึ่งนะครับ

พร้อมกับหันหน้าไปทางซ้ายมือ